แซมในสวนแซมในท้องทุ่งนากันบ้างดีกว่า
เพราะว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีการประยุกต์ไอเดีย

เขาปลูกกาแฟเสริมในสวนยางของเขา

ก็มีการเปลี่ยนจากการปลูกมันสัมปะหลัง

โอ้โหตอนนี้ยอดสั่งจองเยอะมากเลยคุณ
เพราะว่าสวรสถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้

โดยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการองค์การบริหารส่วนตำบล
บ้านบัวอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรำนะครับ

บอกว่าชาวบ้านอำเภอปักคำเนี่ยนะครับ
ได้นำผลิตผลทางการเกษตร
ไปร่วมจำหน่ายในงานเกษตรดิจิทัล
เขาว่างานเกษตรดิจิทัลนะโอ้ขายดี
ขายดีนะ นะครับ
ผลิตพบผู้บริโภคที่คลองพดุงกรุงเกษม

เขาบอกโอ้โหตลาดนี้คนสนใจเยอะมากนะครับ

ไม่ดีจริงแล้วก็เป็นผลิตผลทางการเกษตร
พี่น้องเกษตรกรเอามาจากสวนจากไร่มาขายเลยนะฮะ
ซึ่งสมาชิกกลุ่มผู้ปลูกสวรสในตำบลบ้านบัว
ได้นำผลสวรสไปจำหน่ายในงานนะ
มียอดสั่งจองเพิ่มอีกกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมมาคุณนะครับ
ส่วนพันธุ์สวรสที่ปลูกเป็นพันธุ์ผสมระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะฮะแล้วก็
ซึ่งสีเหลืองจะลูกใหญ่เนื้อเยอะรสชาติเปรี้ยว
สีแดงจะลูกเล็กเนื้อน้อยกว่าแต่หวาน
นำมาผสมกันเกิดเป็นอะไรล่ะคุณนะครับ
กลายเป็นทั้งเนื้อเยอะมีเปรี้ยวอมหวานอร่อย
นึกถึงภาพแงะออกมาแล้วเอาเกลือโรย

ชุ่มปากชุ่มคอจริง
คือรสเขากลิ่นเขาจะหอมอบอวนอยู่ในปาก ใช่แล้วก็จะเป
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะฮะ
เหมาะสำหรับทำน้ำสวรสอุดมไปด้วยวิตามิน

ไปดูที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับ
เกษตรกรชาวสวนยางในตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกานะครับ
ก็คือคุณถนอมชัยกล่อมปัญญาเนี่ยนะครับ
ทดลองนำกาแฟพันธุ์อาลาบิก้า
ปลูกแซมในร่องสวนยางพาบราบนเนื้อที่ สิบแปด ไร่

เพื่อหารายได้เสริมนอกจากการทำสวนยาง

เก็บผลผลิตไปคั่วบดรับประทานได้เลย

จะได้เมล็ดกาแฟสดต้นละประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมขึ้นไปนะคุณ
ขายได้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท

ขายได้กิโลกรัมละถึงแปดสิบบาท

เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ภาคใต้มากกว่าพันธุ์อื่น

จึงได้เตรียมขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้น
พร้อมกับจำหน่ายต้นพันธุ์ด้วยซะเลยนะครับ
เพื่อให้เกษตรกรรายอื่นนำไปปลูกเป็นรายได้เสริม
ส่วนลูกค้ามีทั้งจากภาคใต้
แล้วก็มีทั้งจากภาคตะวันออกด้วยนะครับ
เขาบอกว่าพื้นที่ภาคใต้นี้
ค่อนข้างมีความเหมาะสมในการปลูกกาแฟนะครับ
เพราะว่ามีความชื้นแล้วก็ระดับความสูงนี้พอได้อยู่ปลูกได้